คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อย
เรื่องของอาการป่วยทางจิตเวช

แล้วหลายครอบครัวก็พบประสบชบเจอกับปัญหาแบบนี้ที่ไม่รู้จะแก้ยังไง
ลูกชายคนนี้ป่วยจิตเวทนะคะคลั่ง
เขาใช้ไม้เท้าไปกระหน่ำตีพ่อตัวเองอายุแปดสิบห้าปี
ตีตีตีตีจนพ่อตาย
ลองดูตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามจะเข้าไปควบคุมตัวใช้วิธีแบบไหนค่ะ
คุยกันได้พอคุยกันได้ ถามหน่อยคือแรงจริงเนี่ย ไปไหน เข้าเลยครับ คุณดูดิ โอ้โห

ทีมด้านหน้าใช้วิธีพูดคุยหลอกล่อไปเรื่อย

อยู่กับเจ้าหน้าที่ส่งน้ำให้อย่างนี้ยืนคุย

เอาปืนไฟฟ้านี่เลยค่ะ ยิงเลยใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่เลยนะคะ เข้าเลยครับ
จนผู้ก่อเหตุเนี่ยล้มลงสุดท้ายควบคุมตัวไว้ได้
ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็อายัดตัวไว้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะในช่วงเช้านั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ไหนที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนทำร้ายกันจนเสียชีวิต
อยู่ที่บริเวณนะคะตำบลหนองชิมนะคะอำเภอแหลมสิงห์
ตำรวจเองก็เข้าไปตรวจสอบกู้ภัยก็ไปถึงปรากฏไปเจอศพ
ศพของนายประสิทธิ์อาจหารอายุ แปดสิบห้า ปีแล้ว
ตัวศพของนายประสิทธิ์เนี่ยนอนเสียชีวิตสภาพเนี่ยนะคะ
นอนอยู่ใกล้ใกล้กับพงหญ้าข้างบ้าน ถูกตีด้วยของแข็งหลายครั้ง
ช้ำในแล้วที่บริเวณร่างกายเนี่ยก็ยังมีแผลที่ขาด้านซ้าย
คิดว่าน่าจะถูกตีด้วยไม้เท้าแน่นอนส่วนผู้ก่อเหตุ
ก็น่าจะเป็นลูกชายที่คลุ้มคลั่งคนนี้นี่แหละอายุสี่สิบเจ็ดปี
มีอาการป่วยทางจิตนะคะแล้วอย่างที่บอก
คือตอนนี้ตำรวจนะคะเขายังไม่ได้รู้ว่าสาเหตุจริง
มันเกิดจากอะไรแต่เดาว่าก็คงเป็นเรื่องของอาการทางจิตเวท
เพราะพี่ชายให้ข้อมูลไว้ลักษณะแบบนั้น
ว่าเคยไปรักษาและต้องกินยามาตลอด
ติดการพนันด้วยฟังพี่ชายเล่าค่ะ

มันเป็นโรคประสาทมันยังไงไม่รู้บางทีมันก็ดีบางทีก็ร้ายอะไรอย่างนี้

ก็ไม่รู้นะไม่น่าติดติดสนุก

พี่ชายเนี่ยเคยบอกด้วยนะครับว่าคือ
เคยมีช่วงหนึ่งที่คิดว่าอยากจะฆ่าน้องชายให้ตายไปซะเลย
กลัวว่าสักวันหนึ่งจะไปทำร้ายชาวบ้าน
ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายไอ้สิ่งที่กลัวมันจะเกิดขึ้นจริง
และคนที่ถูกทำร้ายไม่ใช่ชาวบ้านนะครับ
เป็นพ่อแท้แล้วถึงขั้นว่าตายเลยนะฮะ
ถามว่ายังรักน้องไหมเนี่ยพี่ว่ายังไงรู้ไหมครับ
ไอ้รักเมื่อก่อนรักแต่ ตอนนี้แค้นใจอืม
จับไปเลยไปลงโทษไปบำบัด
เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะต้องเกิดความเดือดร้อนอีกแน่ๆฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วพอจับตัวได้เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะนำศพของคนเป็นพ่อส่งไปชนะสูตร
หาสาเหตุการตายอีกครั้งที่โรงพยาบาลแหลมสิงห์นะคะ ครับผม